ที่รายการใหม่แกะกล่องทางไทยรัฐทีวีของเรากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับรายการแก๊งป่วนด้วนราคา
ว่าสินค้านี้อันไหนถูกกว่ากัน

คือเขาจะให้โอกาส
คู่คนทางบ้านหรือว่าคู่ดารา
ที่มั่นใจว่ารู้เรื่องราคาของสินค้าเป็นอย่างดี

เพื่อตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นั่นสิถ้าเราเป็นขาช็อปตัวจริงเราต้อง

เพื่อพิชิตเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท

น่ะสินำทีมความสนุกโดยพิธีกรสาวอารมณ์ดี

รับหน้าที่พิธีกรเดี่ยวเป็นครั้งแรก
พร้อมเสริมทัพความมันด้วยแก๊งป่วนอย่าง

นี่คือขำตลอดรายการได้เลยเหรอคุณ?
ใช่จะได้ทายกันไหมเนี่ยดิฉันอยากรู้
โดยประเดิมเทปแรกความฮานะคะ๑ตุลาคมนี้
ตั้งแต่เวลาห้าโมงถึงหกโมงเย็น

กับผู้เข้าแข่งขันนักแสดงสาวสุดสตรองคู่แรก
คุณแม่แพทย์นับประพาควงคู่มากับหลานสาวสุดสวย

เรามีสินค้าต่างมากมายนะคะ

เรียกเลยค่ะ ปึ้งปึ้งปึ้งสามชิ้น
แล้วทายว่าสินค้าชิ้นไหนราคา ถูกที่สุด
ทายถูกก็รับเงินรางวัลไปเลยค่ะ
ข้อค่ะ แจ็คพอตหนึ่งแสนบาท

แก๊งป่วนดวนราคา

สาขาไหนถูกที่สุดเนี่ยมีท่าด้วย น่า รักอะพี่ เป๊กบอก
น่ารักดีเดี๋ยวมาติดตามกันหนึ่งตุลาคมนี้
รวมไปถึงรายการของเราบันเทิงไทยรัฐก็ขยับเวลาด้วยนะคะ
มา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วก็ดูยาวๆกันไปเลยนะจ๊ะ

รายการของเราเนี่ยยาวตั้งแต่เช้ายัน เย็น คับแน่นตลอด ทั้งวันเลยนะคะคุณผู้ชมบอกแล้วไทยรัฐ ทีวีนี่ มีโปรแกรมดีๆ ทั้งวัน
รวมไปถึงแก๊งป่วนด้วนราคาที่จะประเดิมจอในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้วันจันนี้นะคะ